ดูรถคันนี้หน่อยอยู่ด้านหลังพี่เบิร์ตป้ายแดงซะด้วย
เขาบอกว่าเป็นรถหรูไร้ปรานีเพราะอะไรล่ะ
ไปชนคนตายนะแล้วรถไม่ได้จอด
รถขับหนีไปพลเมืองดีก็ต้องตามค่ะ

อันนี้มันจะเป็นมุมแบบไกลหน่อยใช่ไหมคุณ
ผู้ชมตรงนี้ตรงข้ามถนนเอกชัยซอยเจ็ดสิบหกค่ะที่บางบอน
ตำรวจสนบางขุนเทียนไปตรวจสอบ
เป็นนายบุญศรีภูน้ำดีอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวกาลสิน
แล้วสภาพคือที่หัวเป็นแผลนะ
มือข้างขวาก็เป็นแผลถลอกเหมือนกัน
ใกล้กันเนี่ยเจอกระเป๋าเสื้อผ้า
สัมภาระของผู้ตายหล่นกระจายอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ

บอกว่าผมขับรถไปทำธุระกับลูกสาวนะ
กำลังจะกลับบ้านก็มุ่งหน้ามาตามถนนเอกชัยขาออก
พอมาถึงตรงนี้เป็นช่วงที่มืด

แล้วผู้ตายเนี่ยเหมือนกับก็เห็นแหละ
ว่ากำลังแบบจะแบกสัมภาระเดินข้ามถนน
ก็ชะลอนะชะลอให้ผู้ตายคือนายบุญศรีข้ามอยู่
ขอไข่ยอยักษ์สองสามเจ็ดแปดกรุงเทพ
นี่ค่ะคือมาแบบเลนส์สองนะ
มาแบบเร็วเลยอะนี่นี่เห็นไหม
ใช่ แล้วก็พุ่งชนร่างของผู้ตาย อืม
กระเด็นตกไปที่เลนฝั่งขวาสุด
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีรถชาวบ้าน
ไปทับร่างซ้ำอีกสองคัน
โอ้โหนายบุญศรีเสียชีวิตนะคะ
แล้วด้วยความที่รถของพลเมืองดีคุณลุงวิรัติเนี่ย
เพื่อที่จะให้กล้องหน้ารถจับภาพทะเบียนไว้ได้
แต่ก็มาคลาดกันบนถนนเอกชัยฝั่งขาเข้า
แล้วตอนนั้นเนี่ยลุงวิรัติพลเมืองดีก็มั่นใจเลยนะว่า
กล้องหน้ารถต้องจับภาพได้แน่

วิรัติก็ย้อนกลับมาเพื่อเอาหลักฐาน
คือจากกล้องหน้ารถให้กับคุณตำรวจ
คุณตำรวจครับอย่างน้อยกล้องหน้ารถผมมีทะเบียน

ข้อมูลของคนตายเนี่ยนะคะนายบุญศรีเนี่ยเป็นชายพเนจร แล้วก็จะไปนอนตามป้ายรถเมย์หลังจากนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็ต้องประสานฝ่ายสืบเนี่ยให้มาตรวจสอบแล้วก็หาเบาะแส
นำตัวคนขับรถบีเอ็มคันที่ชนเนี่ยนะคะ

ทะเบียนนี้นะสองขอไข่ยอยักษ์